หลอนยาสิ่งที่ตามมาคืออะไร

อารวาสปั๊บจะไปไล่ทำร้ายชาวบ้าน

โอ้ยเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
อ่านบ่อยข่าวแบบคลั่งยาหลอนยาและอลวาดเนี่ยนะคะ

เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้ามีนาค่ะตอนสามทุ่ม
เจ้าของบ้านเนี่ยหลังนี้เขาเป็นร้านขายของชำไง
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นก็กำลังนั่งพักผ่อนกันอยู่นะ
แต่จู่ผู้ชายที่เดินเข้ามาเนี่ยอายุห้าสิบสองปีนะคะ
นายชัยชิตหลอนยาโวยวายแล้วในมือก็ถือมีดด้วย
เข้ามาฟันกระจกหน้าต่างกระจกตู้แช่
แล้วก็จะไล่ฟันคนในบ้านอีกค่ะ

ก็ลงพื้นที่ไปที่หนองบัวแดงของชัยภูมิค่ะ
เจอชาวบ้านตอนนั้นนะที่นักข่าวลงพื้นที่เนี่ย
ชาวบ้านกำลังจับเข่าจับกลุ่มคุยกันปรับทุกข์กัน

คือชาวบ้านเขาบอกว่าต้องเจอหน้ากับนายชัยชิดคนนี้

แล้วไม่รู้ว่าชัยชิตจะหลอนมาอีกตอนไหนวันไหนกี่โมง
อย่างเราคุยกับเจ้าของร้านชำที่โดนนายชัยชิตบุกมาอาละวาดนะคะคุณทองภูลเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าไอ้วันนั้นเนี่ยนะตัวพี่แล้วก็คนในบ้าน
หนีตายกันจ้าละวันเลยอีกฝ่ายนึงอะมันถือมีดมาแล้วมันมาทำลายข้าวของ

ถามว่าพี่ถามหน่อยเถอะ
ร้านพี่ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันเท่าไหร่

อยากให้ดำเนินการเด็ดขาดเหลือเกินกับคนคนนี้
คนคนเดียวเนี่ยมันทำให้หมู่บ้านเราที่เคยอยู่กันแบบร่มเย็นสงบสุข
กลายเป็นว่าหมู่บ้านเราไม่สงบสุขอีกต่อไป
บางคนนะโดนมันฟันจนเอ็นข้อมือเกือบจะขาดแล้วค่ะ
เขาเปิดประตูเข้ามาเขาก็มองเราสักพัก
แล้วก็พูดคำว่าเตือนแล้วนะ
แล้วเขาก็ทุบกระจกบ้านกับกระจกตู้แช่ค่ะ
แล้วเขาก็ได้เดินเอามีดขู่ทางครอบครัวหนูว่าอยากตายเหรอ
ก็เลยพากันต้องวิ่งเข้าอีกบ้านอีกหลังนึงค่ะ
เสร็จจากนั้นทุบจากบ้านหนูเสร็จ
จากเหตุการณ์ตรงนั้นคือพอหนูเข้าบ้านอะไรเสร็จ
เขาก็ได้มุ่งหน้ามาบ้านหลังนี้ค่ะ
ทุบบ้านของคุณลุงแล้วก็รถ คือหน้าต่างรอบบ้าน
ไม่รู้ว่าความปลอดภัยของหมู่บ้านอยู่ที่ไหน

นี่ไม่ใช่แค่พี่ทองภูลอย่างเดียวนะ
อีกคนนึงค่ะลุงสิทธิพร

ลุงบอกว่าโอ๊ยคืนนั้นน่ะนะ
พอชัยชิดมันบุกเข้ามาในร้านชำ
มันมาไล่ฟันกระจกบ้านลุงเนี่ย

รอบบ้านเนี่ยเก้าบานแตกไปหมด
ฟันกระจกรถตู้เนี่ยแตกไม่เหลือชิ้นดีเลยค่ะ

แหมมันราคาถูกแล้วมันระบาด

แก้ไขแบบจริงจังหน่อยได้ไหม

มีอะไรมาคุยกันคุยกันมันก็ทุบวุ่นมาเลย

มีมีดกับพายาม เออในยามมันที่มีหยังผมก็บ่รู้เพราะว่า

มาทำร้ายรถผมบ้านผม
ตู้ปอกตู้ปลาเครื่องทำมาหากินของผมเนี่ยทำลายหมดเลยล่ะ
บอกตรงว่าคนบุคคลนี่มันเป็นบุคคลอันตราย
ผมอยากให้รัฐบาลหรือว่าผู้ใดที่หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

หรือว่าสิว่าให้มันออกมามันเป็นคนดีทำมาหากินเหมือนคนอื่น
หรือว่ารัฐบาลส่วนนี้เพิ่นสิอนุรักษ์คนพวกนี้ไว้

กำนันตุ๊กกำนันว่ายังไงดี
เราก็ไปถามกำนันให้กำนันช่วยหน่อย
กำนันสุมาลีขันนอกค่ะบอกว่าตอนนี้นะ
ชาวบ้านที่โดนทำร้ายร่างกายก็ได้รับการเยียวยาจากหน่วยงานไปบ้างแล้วค่ะ
แต่ก็ยังมีชาวบ้านที่โดนทำลายทรัพย์สิน
บ้านเสียหายเจ็ดหลังอันนี้ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเลย

จะพาชาวบ้านยี่สิบกว่าคนไปแจ้งความเพิ่มเติมด้วย
กำนันไปแล้วถามตำรวจบ้างดีกว่าค่ะ
ตำรวจสพนบัวแดงเนี่ยบอกว่า
ตามจับกลุ่มตัวนายชัยชิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
เตรียมแจ้งข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธ

รวมถึงทำให้เสียทรัพย์คุมตัวฝากขังต่อไปนะคะครับ